ไปต่อกันบ้างดีกว่านะคะที่สาวหล่อกันบ้าง
หลายคนบอกอุ๊ยสาวหล่อไปแล้ว

และสาวสายปั่นอภิญญาถึงก็งงตัวเอง
ล่าสุดลุคเท่อย่างนี้ไง
นี่มีคนบอกว่าให้เป็นรับบทเป็นสาวหล่อด้วย
เออเลิกกับแฟนผู้หญิงแล้วก็ไปปิ๊งรักกับหนุ่มผู้ชาย
ทำไมเรื่องราวมันซับซ้อนขนาดนั้นคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่านอกจากสายป่านเนี่ยจะตัดผมสั้นสกินเฮดไว้แล้ว
เรื่องนี้ยังต้องเล่นเลิฟซีนร้อนฉ่ากับพระเอกใหม่ด้วย

ดูซะก่อนโอ้โหนี่อันนี้รอยสักแบบเท่มาก
จริงคุณนะเขามีผลงานเยอะนะพวกเอ็มวงเอ็มวี
แต่ว่ามาเป็นพระเอกนี่น่าจะเป็นเรื่องเด่นเรื่องแรกเลยล่ะเรื่องนี้

คุณวุฒิสามีสายป่าน จะว่ายังไงล่ะคะไปฟังเจ้าตัวเปิดใจ เอาล่ะ
พร้อมพระเอกใหม่หนุ่มณนพัฒน์กันเลยค่ะ
หนักนะปั่นกับปั่นกับน้าหนักเพราะว่าเราทั้งสองคนต้องมีกันแล้วแล้วนะ กับแบงค์แล้ว ป่านกับลูกหมี นี่กับแบงค์ ก็หนัก ไป
เชอรี่ลองโกนผมไหมเผื่อจะได้รับแบบบทบาทอะไรที่มันหลากหลายขึ้น

ไม่เป็นไรขอรับบทบาทเดียวขอรับบทบาทตรงนี้ที่เดียวโอเค

ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ